คุณผู้ชมคะดูท่าว่าเรื่องราวของอดีตนักแสดงทีภูมิธนวัฒน์จะไม่จบง่ายซะแล้ว
คือก่อนหน้านี้หลายคนสงสัยเรื่องของเงินบริจาคว่ามันมีอยู่เท่าไหร่กันแน่
คุณทีบอกว่ามีอยู่ประมาณห้าถึงเจ็ดหมื่น
แต่ตอนหลังล่าสุดกลับมาบอกว่า
เออจำได้ละมีอยู่ประมาณห้าแสนตกศูนย์ไปหนึ่งตัว แต่ล่าสุดของล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะเอมมี่แม็กซิมดาราสาวที่เคยช่วยตอนแรกๆที่ตกเป็นข่าวแรกๆเลยเนี่ยเธอออกมาเปิดเผยว่าตัวเลข ใช่หรอ

จริงนั้นสูงถึงแปดล้านบาทคุณพระ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ลงพื้นที่ไปที่บ้านของคุณทีทันที
ปรากฏว่าป้ายที่เคยเขียนติดตามซอกตามซอยต่าง
ว่าเป็นทางไปบ้านทีได้ถูกเก็บไปหมดแล้วนะคะ
และบ้านพักก็ปิดเงียบ
มีการนำผ้าม่านมาปิดตรงประตูกระจกหน้าบ้านเอาไว้
และจากการสังเกตของผู้สื่อข่าวนะคะ
พบว่ายังมีรองเท้าหลายคู่วางอยู่บนบันไดทางขึ้น
ส่วนรถยนต์ที่เคยจอดอยู่ในโรงรถไม่มีแล้วนะคะ
เหลือเพียงแต่รถจักรยานยนต์สภาพเก่าจอดอยู่หนึ่งคัน
คือก่อนหน้านี้คุณทีเคยบอกไว้ว่ารถยนต์คันนั้นเนี่ย

ซึ่งก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนโดนยึดไปจริงหรือเปล่าอะไรอย่างไรนะคะ
ทางผู้สื่อข่าวก็ได้ตะโกนเรียก
แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับจากคนในบ้านออกมา

มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณยี่สิบเศษ
อย่างนี้ค่ะคนนี้ค่ะที่ใส่หมวกอยู่นี่นะคะ

ที่ป่วยมีความดันสูงอยู่ในบ้าน
ยังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ถ้าหากพร้อมแล้วจะโทรศัพท์ไปนัดให้ผู้สื่อข่าวมาแถลงข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คือ ตอนนี้เนี่ยคุณทีเนี่ยกลายเป็น ที่ต้องสงสัยตกเป็นคนผู้ต้องสงสัยของสังคมนะคะว่า
ตัวเขาเองเนี่ยป่วยเนี่ยรู้อยู่แล้วแหละว่าป่วยจริงนะคะเป็นวรรณโรคทับตับแล้วก็ต่อมน้ำเหลือง
แต่ว่าเงินบริจาคที่มันสูงมากขนาดนี้เนี่ยเขาจัดสรรอย่างไรเอาไปช่วยคุณแม่ดูแลคุณแม่ไหม
เพราะคุณแม่เองก็ป่วยเหมือนกันนะคะแล้วยอดเงินเนี่ยมันเป็นไปได้หรือว่าจะจำไม่ได้จะตกเลขศูนย์ไปขนาดนั้นจริงหรือ
แล้วทำไมถึงไม่ออกมาให้สัมภาษณ์ชี้แจงแถลงไขถ้าเกิดว่าไม่เป็นเรื่องจริง
คนเต็มใจก็เต็มใจช่วยแหละแต่ขอบอกนิดนึงละกันแจกแจงรายละเอียดนิดนึงละกันนะคะ